ได้วิชาเหล่านี้เนี่ยมาจากอดีตชาติของตัวอาเอง

โผล่เข้ามาวิเชียนได้เวลาแล้วไป

สเก็ตรูปยมทูตให้หนูดูหน่อยได้ไหม

ยมทูตที่มาหาคุณอาลักษณะเป็นอย่างนี้เลย

ยมทูตก็ตัวเองนี่แหละก็ตัวอาจารย์นี่แหละ